ไปทานกันต่อขึ้นเหนือกันบ้างนะครับ
ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ชาวบ้านกำลังนิยมนำ
ไข่ค้างรังหรือว่าไข่ข้าวนะครับ
เอาไปย่างรสชาติอร่อยเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน
หอมหวานอร่อยจังนะฮะ
นี่แหละครับร้านไก่น้อยไข่ค้างรัง
ของคุณอาเสน่ห์ชูภาราอายุหกสิบเจ็ดปี

ที่นำไข่ข้าวไปย่างขายชาวบ้าน

มักจะจอดรถแวะชิมไข่ค้าง
รสชาติอร่อยกรอบนอกนุ่มในของร้านนี้ครับ
คุณอาเสน่ห์บอกว่านำไข่ไปเสียบไม้ย่าง
พร้อมน้ำจิ้มพริกขี้หนูสด

แต่ช่วงหลังวิกฤตขออภัยช่วงหลังวัตถุดิบมีราคาแพงขึ้น
จึงเริ่มขยับราคาขึ้นเรื่อยปัจจุบัน
ขายไม้ละ ยี่สิบ บาทก็ไปเป็นไปตามยุคตามสมัยนะครับ
ส่วนไข่จะรับมาจากโรงฟักไข่ในอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
นำไปต้มจนสุกแกะเปลือกออกก่อนที่จะนำไปทอดจนกรอบ
แล้วก็ถอนขนจากลูกไก่น้อย
จากลูกค้าไม่ชอบกินไก่ที่ยังมีขนอยู่

เฮ้ย หวาดเสียวนิดหน่อย รู้สึกหวาด
จากนั้นนำไปเสียบไม้แล้วก็อุ่นบนเตาย่างเสิร์ฟให้กับลูกค้า
พร้อมน้ำจิ้มพริกขี้หนูสดรสเด็ดนะครับ
ซึ่งชาวบ้านพื้นที่และใกล้เคียงนิยมซื้อกิน
บางคนนำไปกินเป็นกับแก้มเลยนะ

ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นยาบำรุงกำลัง
แต่ระยะหลังหากินค่อนข้างยากนะไข่ค้างไข่ข้าวเนี่ยนะครับ

แล้วก็ดัดแปลงขายเป็นไข่ปิ้งแทนการต้มเหมือนสมัยก่อนด้วยนะครับ

ใครเคยลองทานบ้างไหมฮะทีมเรา